ขนลุกคุณผู้ชมพาไปดูเรื่องนี้หน่อย
สาวคนหนึ่งเธอเจอตุ๊กตาประหลาดที่มันสามารถย้ายที่เองได้
แล้วไปอยู่ในจุดที่มันเหมาะสมเกิดอะไรขึ้น

มาหาแอนนาเบลอีกแล้วอะ

เขาว่าไว้อยู่ตรงโค้งนะลูกนะ

คุณค่ะขนลุกเลยค่ะคุณ

ประจวบคีรีขานสาวเจ้าของคลิปเนี่ยเห็นตุ๊กตาสาวน้อยถูกแขวนไว้บนต้นไม้
ช่วงกลางคืนยามดึกเลยนะตรงทางโค้งถนนไป
เธอก็เลยตัดสินใจเอาตุ๊กตาตัวนี้ลงมาจากต้นไม้ไหม
ป้องกันคนกลัวเดี๋ยวคนตกใจอะ
แต่วันรุ่งขึ้นคุณตุ๊กตาตัวนี้กลับไปที่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่ง
เอาลงมาให้กลับไปอยู่ที่เดิมอีก กลับไปอยู่บนต้นไม้เหมือนเดิม
แล้วเธอก็ไปเผยแพร่ในติ๊กต๊อกของตัวเอง
แต่สิ่งที่เธอสงสัยคือ ต่อให้เธอเอาตุ๊กตาตัวนี้
ไปไว้ที่จุดใหม่กี่ครั้ง ตุ๊กตาตัวนี้ก็จะกลับไปที่จุดจุดเดิมเสมอ แล้ว
เขียนไว้ว่าเราเองก็ขยันเอาลงน้องก็ดันขยันขึ้น
ก็นั่นน่ะสิซึ่งเธอก็พยายามหาตัวคนเอาตุ๊กตาไปนะ
ว่าแบบมีคนคอยเอาตุ๊กตามาไว้บนนี้หรือเปล่า
แต่ก็ยังไม่เจอไงซึ่งเธอก็กลัวว่าเนี่ยหวังดีที่เอาลงมา
เพราะโอ๊ย คือเธอถ่ายตัวเองตอนกลางคืน ว่าดูนะเธอจะไปเอาตุ๊กตาตัวนี้ลงมา โอ๊ยตกใจ
แต่มาอีกทีตุ๊กตาก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนเธอก็กลัวว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาดึก
ตกใจเหมือนที่เธอเป็นหรือเกิดอุบัติเหตุไงคุณ
หลายคนถามว่าเอ้าเธอไม่กลัวผีเหรอ หรือยังไงหรือว่าน้องจะตามกลับบ้านไหม ไม่กลัวเหรอ

ก็เลยเฉยกับเรื่องราวแบบนี้แต่เธอเป็นห่วงคนอื่นว่าคนอื่นจะตกใจ

ผมเลยเหรอ โอ้โหผมไม่เดินหรอกครับ ใช่ครับ เดินเลย วิ่ง จริง
ก็เป็นห่วงคนอื่นกลัวตกใจแต่ตอนนี้คลิปนี้มันเผยแพร่ออกไป
ถ้าเกิดว่ามีคนที่คุณเป็นคนเอาตุ๊กตาขึ้นไปไว้ที่เดิม
คุณก็บอกเขานะส่งไปบอกจะได้หายข้อข้องใจนะคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวก็เอาลงเอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นกันอยู่อย่าง
อาจจะต้องมีหรือเด็กหรืออะไรหรือเปล่า
แต่ว่าใครจะกล้าเหมือนเธอก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดูเผื่อเธอมี อี พี เฉลยด้วยเหมือนกันนะ